ท่านผู้ชมครับ แวะมาดูข่าวดีตรงนี้หน่อยนะฮะมีผู้โชคดีได้ทองล้านอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เรามาฟังข่าวดีกันนะครับ ข่าวนี้เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ มีคนดวงดีดวงเฮงโชคดีได้รางวัลทองล้านจากคาราบาวนะครับ แล้วก็ได้พลิกชีวิตเป็นเศรษฐีทองล้านคนล่าสุดนะครับ เรามีเศรษฐีทองล้านคนใหม่เป็น

คุณผู้ชมคะต้องบอกเลยค่ะว่าคาราบาลเขาแจกร้านมาเกือบทุกภาคแล้วนะคะ
คนแรกภาคอีสานจังหวัดขอนแก่น คนที่สองภาคกลางจังหวัดสมุทรปราการ
คนที่สามก็อีสานนะคะจังหวัดนครราชศรีมา
คนที่สี่ภาคเหนือจังหวัดเชียงรายและล่าสุดคนที่ห้าภาคตะวันออกจังหวัดชนบุรี
ล้านที่หกรอคุณผู้ชมอยู่ค่ะ
อย่ารอช้านะคะรีบส่งฝากันเข้ามาแล้วก็มาลุ้นเป็นเศรษฐีคนต่อไปกัน
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าคาราบาลยังแจกมอเตอร์ไซค์ทุกวัน
และแจกทองล้านทุกเดือนส่งกันเข้ามาเยอะนะคะ
เพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์ลุ้นเป็นเศรษฐีกันทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวมาย้ำของรางวัลกันชัดอีกทีนะคะพี่อุ๋ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ของรางวัลมีอะไรบ้างเดี๋ยวลองมาดูค่ะ
คาราบาลแจกต่อมอเตอร์ไซค์ฮอนด้ารุ่นนิวคลิก หนึ่ง สอง
ตกแต่งสไตล์คาราบาลปีนี้คาราบาลเดินหน้าแจกมาแล้วเกือบสองร้อยคันนะคะ
และยังมีทองล้านที่หกรออยู่แจกจนถึงสิ้นปี
รวมมูลค่าของรางวัลกว่า สิบหก ล้านบาทค่ะ
กติกาง่ายค่ะคุณผู้ชมค่ะเพียงแค่เขียนบีบส่งหนึ่งนะคะ
ฝาคาราบาลแดงให้เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง พร้อมชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษด้วยลายมือ
ฝาคันโซคูณสองให้เขียนคำว่าตับพร้อมชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษด้วยลายมือเหมือนกัน
จากนั้นพับใส่ใต้ฝาแล้วบีบให้แน่น
ส่งมาที่ตู้ปนสองบางปะกงฉะเชิงเทรา สองสี่หนึ่งสามศูนย์ หรือกล่องชิงโชคที่ร้าน ซี เจ มอ ร้านถูกดีมีมาตรฐานและร้านค้าที่ร่วมรายการ
อย่าช้านะคะ เราแจกกันทุกวัน ติดตามการประกาศผลผู้โชคดีได้ทุกวันเลยค่ะ
ในรายการตลอดข่าวเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีส่งกันมาได้จนถึงวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ
ก็อย่าลืมนะครับดื่มเครื่องดื่มคาราบาลแดงในราคาสิบบาทเท่าเดิมนะครับ
แล้วก็เครื่องดื่มใหม่คันโซคูณสองเพื่อนรักนักดื่มนวัตกรรมจากญี่ปุ่นนะครับ
มีส่วนผสมจากตับนะฮะกลูโคโรโนแลคโทนนะครับแล้วก็สารสกัดขมิ้นชันอร่อยสดชื่น
หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าใกล้บ้านทั่วประเทศนะครับ
ย้ำอีกครั้งนะครับอย่าลืมนะครับคาราบาลแดงสิบบาทคุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่า
รีบส่งฝากันเข้ามาเยอะนะครับคุณจะได้ไม่พลาดโอกาสเป็นผู้โชคดี
พลิกชีวิตได้ในพริบตา ยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากลุ้นล้านครั้งต่อไป เก้า ธันวาคมนี้ครับ